งานปิดทองฝังลูกนิมิตที่ชนบุรีกันหน่อย
มันเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมีการยิงกันนะคะ
จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนหนึ่ง
เป็นชาวบ้านกับอีกหนึ่งคนก็คือพระนั่นเองนะคะ

มีคนที่เขาถ่ายคลิปความชุลมุนวุ่นวายนี้เอาไว้ได้ด้วยดูค่ะ
ได้เห็นผู้บาดเจ็บวิ่งมีเลือดออกเหมือนกันนะครับ

คือคนก็ตกกระจายค่ะพยายามที่จะหมอบลงกับเนี่ยหมอบลงที่พื้นเห็นไหม
เอาเก้าอี้พลาสติกบังบางคนก็วิ่งหนีจนลื่นล้มเลยนะคะ ครับ
เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงแบบชัดเจนนะคุณผู้ชม
แต่เห็นภาพความชุนละมุนเพราะว่าเกิดเหตุยิงกันในงานปิดทองฝังลูกนิมิตร
วัดมงคลสวัสดิ์เมาสุขาที่ตำบลหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นี่ค่ะคือผู้บาดเจ็บนะคะนายนิกรแซ่อึ้งอายุสามสิบสองปี
นายนิกรโดนยิงที่บริเวณด้านหลังนะกระสุนทะลุใต้ราวนมขวา
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็คือพระมหาประภาษณ์อายุห้าสิบสามปี
ซึ่งท่านเนี่ยนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์ทอง วัดสิงห์ทองพรหมาวาส
ก็โดนกระสุนบริเวณแขนขวาค่ะฝังในแล้วก็กระดูกแตกด้วย
ส่วนมือปืนเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิดสีขาว
ชาวบ้านเนี่ยนะเขาก็รวบตัวเอาไว้ได้
นายพาคินเป็นลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่ง
ในตำบลหนองซ้ำซากแล้วตำรวจเนี่ยเขาก็รวบของกลาง
เป็นอาวุธปืนกล็อกแล้วยังบรรจุกระสุนขนาดเก้ามอมอ
เอาไว้อีกเจ็ดนัดอยู่ได้เลยนะคะ จากการสอบถาม
พระที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่วัดมีการทำพิธีสวดฝังลูกนิมิตเป็นวันสุดท้าย
คือเขาจัดงานกันมาตั้งแต่วันที่สามกุมภาค่ะ
แล้วตอนนั้นประชาชนก็กำลังร่วมงาน
แล้วพระมหาประภาษณ์ก็รับนิมนต์ร่วมพิธี
จู่ผู้บาดเจ็บกับมือปืนเขาก็มาเจอกัน
ทีนี้ก็มีการคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง
มีปากเสียงกันเถียงกันหน้าดำค่ำเครียดเลยนะคะ
แล้วก็เลยทำให้นายพาคินที่เป็นมือปืนเนี่ย
ชักปืนยิงใส่นายนิกรแล้วจังหวะนั้นนะคะ
นายนิกรกำลังจะหันหลังหนีก็เลยทำให้กระสุนมันทะลุอก
แล้วพุ่งไปเจาะแขนพระมหาประภาษณ์จนได้รับบาดเจ็บ
พิธีนี้หยุดชะงักกลางคันเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนายพาคินก็พยายามจะวิ่งหนี
แต่ก็ไม่พ้นถูกชาวบ้านเนี่ยล็อกตัวเอาไว้แล้วก็รุมยำหน้าตาบวมปูดเลยนะคะซึ่งพระเนี่ยก็ตำหนิคนก่อเหตุด้วย บอกว่านี่มันงานบุญนะงานปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยครับ
ไม่ควรจะมายิงกันในวัดแล้วเวลาที่มีพิธีสำคัญสำคัญแบบนี้
แล้วมายิงกันอันนี้บาปมากนะ
จากการตรวจสอบค่ะสอบสวนนายพาคิน

ก็ให้การว่านายพาคินกับนายนิกรเป็นญาติห่างกัน
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาเรื่องเงินเงินทอง
หยิบยืมกันไปนานแล้วหลายปีแล้วยังไม่ยอมคืน
คือพาคินไป ยืมเงินนิกร
นิกรคือคนถูกยิงนะครับแล้วทีนี้มาเจอกันที่วัด
ใช่ นายนิกรก็เดินปรีเข้ามาทวงถามเรื่องเงินที่เคยยืมไป

หลังจากนั้นก็เลยมีปากมีเสียงกันนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาคาใจมีปมกันเรื่องของการถูกทำร้ายด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่านายนิกรเคยยกพวกไปทำร้ายนายพาคิน
รอบนั้นนายพาคินเองก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วทีนี้พอเจ็บแล้วก็เลยเก็บความแค้นไว้ในใจมาตลอดไงคะ
รอบนี้พอมาเจอกันอ้าวแล้วนายนิกร มีการมาทวงถามเรื่องของเงินทองกันอีก
เลยมีปากเสียงกันระงับอารมณ์ไม่อยู่
จนทำให้นาย พาคินชักปืนยิงใส่นายนิกร
ซึ่งตำรวจก็ได้ตั้งข้อหานะคะพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองและที่ชุมชน
พร้อมกับนำตัวนายพาคินส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ